ประชามติ ฟังเหตุผลคนละด้าน ในถามตรงๆกับจอมขวัญวันนี้ สิบเก้านาฬิกา